ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกันแล้ว
แต่สถานการณ์โควิดยังต้องระวังตัวกันอยู่
เมื่อวานนี้เปิดเรียนวันแรกนะฮะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสามปี
ขึ้นรถเมย์ไปโรงเรียน เป็นรถเมย์สายห้าศูนย์เก้านะครับขึ้นไปตอนเจ็ดโมงเช้า
น้องบอกว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยไปเจอผู้ชายคนนึงรุ่นลุงแล้วล่ะ
มีลักษณะอาการพยายามจะเอามือมาแตะ จะพยายามเอามือมาแตะที่ตัวของน้อง
มาถูกแถวหลังมือแถวกระโปรงช่วงหน้าขา น้องตัดสินใจใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ่ายคลิปเอาไว้นี่นะฮะหรือถ้าลุงคนนี้คิดว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไรยังไงเนี่ย
มาชี้แจงได้นะครับจะได้ฟังข้อมูลทั้งสองฝั่งแต่ว่าเด็กผู้หญิงวัยสิบสามปีคนนี้
น้องเขาบอกเขาตกใจ เขาหวาดกลัวไปหมดไปโรงเรียนวันแรกเนี่ย
ขึ้นรถเมย์มามาเจออะไรอย่างนี้ ขึ้นจากหน้าห้างแถวปิ่นเกล้านะฮะ
เพื่อจะไปโรงเรียนนะครับแล้วก็เนี่ยฮะก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เอาคลิปเนี่ยส่งไปให้แม่ดู คุณแม่เห็นแล้วบอกโอ้โห
อย่างนี้ไม่ได้แล้วก็เลยส่งไปให้ เพจดังอย่างอยากดัง
แล้วฝากเตือนให้คนระวังด้วยคุณแม่บอกว่าทีแรกก็ยังคิดว่า
เออมันเป็นเรื่องสุดวิสัยหรือว่าไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
เพราะว่าคนบนรถเมย์มันเยอะอะไรประมาณอย่างนี้
มีคนเยอะอาจจะเบียดกันแออัดกันจังหวะรถเบรกรถเร่งหรือเปล่า
อาจจะเสียหลักมาโดนลูกหรือเปล่า แต่พอดูจากคลิปแล้วพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
มันเข้าข่ายอาจจะลวนลามหรือเปล่า คือแบบเอามือเข้ามาใกล้เรื่อยๆอะ นี่นะฮะ
ลูกสาวตอนนั้นไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครฮะคุณแม่บอกเข้าใจว่าลูกคงจะกลัวด้วย
ก็เลยอัดคลิปไว้แล้วส่งคลิปมาให้แม่ดูคุณแม่บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
เมื่อวานตอนเช้านะ วันนี้ลูกสาวขอไม่ไปโรงเรียนเลยนะ
ต้องไปฟื้นฟูเยียวยาจิตใจกันอีกแล้วต้องไปสอนวิธีการเอาตัวรอด
การป้องกันตัวให้กับลูกสาวด้วยเพราะต้องนั่งรถเมย์ไปโรงเรียน
นี่คุณแม่บอกว่านี่เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
ปล่อยให้ลูกสาวเนี่ยนั่งรถเมย์ไปโรงเรียนเอง ครับ วันนี้ไม่ได้ไปเรียนเลยค่ะอยู่บ้านเลย ครับ อืมแล้วหลังจากนี้นะครับ
คุณแม่ของน้องก็เตรียมนำคลิปหลักฐานตรงนี้ไปแจ้งความที่
สอนอบังยี่ขันนะครับทุกผู้ชมครับเพื่อให้ติดตามตัวคนที่เข้าข่ายก่อเหตุ
ลวนลามอะไรตรงนี้เนี่ยมาดำเนินคดีนะฮะหรือว่ามาสอบถามสอบปากคำกัน ค่ะ
แต่ว่าก็มีคำเตือนเอาไว้นะครับมีการแนะนำลักษณะการป้องกันตัวเองในเบื้องต้นถ้าเจอแบบนี้บนรถเมย์ หรือที่ไหนก็แล้วแต่ให้ขยับหนีก่อน แล้วแสดงความไม่พอใจกับพฤติกรรมของบุคคลคนนั้นทำยังไงคะ
ถ้าผู้ก่อเหตุยังไม่หยุดก็ให้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ใกล้ๆคนรอบข้างได้ทันที
ค่ะ อ่า หรือถ้าผู้ชายคนนี้บอกว่าโอ้โหมันเข้าใจผิดผมไม่ได้ทำจริง
มันเป็นความเข้าใจผิดกันเนี่ยก็มาชี้แจงเพิ่มเติมได้ ครับ ยินดีนะคะ อะ